สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะค่ะ
นี่แองจี้มามาแองจี้เธอถือกระเป๋าเธอเข้าฉากด้วย

แองจี้หยิบกระเป๋ามาบังไว้ตรงนั้นหน่อย

ครับ กลับไปนั่งดูรีรันตอนประมาณสักเที่ยงคืนเนาะ

สุชาติตันเจริญมาใส่มาจัดรายการเหมือนกัน เออจริง ๆฉันคิดว่าสุชาติตันเจริญมาจัดรายการ คุณแม่ว่าคุณคุณมดคุณ คุณไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าคุณไม่ดีนี่ผมนี่มหา พ่อมาแทนใคร อะไร
ครับผมเนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้ผัดไทยได้นั่งตรงนี้นะ ครับ
เช้าก็กราบขอวอนขอย้าย
ขออนุญาตย้ายที่นะครับเพราะว่าหุ่นเจ๊ง ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับในวันที่ สี่ พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ประชาชนชาวไทยเนี่ยจะได้พบกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับ
เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบที่จัดพิมพ์ปกพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ครับ
พร้อมพระราชประวัติแล้วก็เหตุการณ์สำคัญภายในเล่มด้วยนะครับ
และแน่นอนอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะ
เพราะว่าสามารถพบเนื้อหาพิเศษในรูปแบบแสงสีเสียงแล้วก็สื่อผสม
ถูกต้องครับ ใช่แล้วค่ะแล้วก็หนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ
ก็จะวางจำหน่ายพร้อมกันนะคะกับแผงหนังสือทั่วประเทศ
ราคาจำหน่ายนะคะก็ฉบับละสิบบาทนะคะ
ซึ่งฉบับพิเศษนี้ก็จะอยู่คู่กับฉบับปกตินะคะ
จำหน่ายในวันที่ สี่ พฤษภาคมพุทธศั
กราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้ค่ะ ครับผมนะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ถือนี่แล้วก็เป็นเก็บเป็นสมบัติเลยนะ
ถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เหมือนที่ญี่ปุ่นอะ
เอาเอาอะไรนะอากาศในรัชสมัยของเขาเนี่ยเก็บใส่กระป๋องแล้วนะ

เราเก็บหนังสือพิมพ์เพราะอันนี้น่าจะเป็นใช้การสื่อเทคโนโลยีใหม่

บางคนเนี่ยเคยได้โหลดตอนที่เราทำข่าวใส่ไข่กันตอนนั้น

งจี้เมื่อวานหลอดไปที่ไหนมา
กับลำปางค่ะ ไปงานศพพ่อ
ตุ๋ย เป็นยังไงอากาศที่ลำปาง ค่ะ
ร้อนมากคุณแม่ ขนาดนั่งอยู่เฉยๆค่ะ ไปกับคุณแอฟทักษอรด้วย ร้อนเหรอ ว่าเขาบอกว่าร้อนที่สุดนะ

ร้อนแอปร้อนไหม แอปร้อน แล้วโดนพี่แอฟว่าไหม
ว่าไงคะ เพอเจอร์ โอ้เดี๋ยวนี้เขาพี่แอฟเขาเป็นอย่างนั้นแล้วค่ะ
นางสตรองขึ้นแล้วเหรอ สตรอง แล้วคือตุ๋ยเป็นไงบ้างตุ๋ยเป็นไงบ้าง
อาตุ๋ยก็กำลังใจดี ค่ะอาตุ๋ย ก็ดีใจกับ โอ เค
สิ่งที่แบบทุกคนแบบเห็นกำลังใจทุกคนส่งไปถึงอา
คนรักอาตุ๋ยเยอะเนอะ
มีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วรู้เลยว่าแบบอาตุ๋ยเป็นที่รักนะ

นวดนวดอยู่กลางแดดร้อนมาก พรุ่งนี้อยู่เชียงใหม่นะเนี่ย อืม

เขาบอกว่าตอนนี้มันประหนึ่งว่าคุณอบซาวน่า
เขาถึงบอกว่าเวลาฉีดโบท็อกห้ามไปอบซาวน่าใช่ไหม
หนูถามไม่มาแล้วมาว่าความร้อนขนาดนี้ยังได้อยู่
แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในแบบซาวน่าไม่ได้ ไม่ได้เนาะ

คุณใช้บริการเคอรี่กันบ้างไหมฮะ

หนึ่งช่องทางที่เวลาเราซื้อของออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่
เราจะใช้เคอรี่กันมันหนึ่งสะดวกรวดเร็วแน่นอน
มันต้องมันของมันต้องใช้จริงของมันต้องใช้
สิ่งทุกอย่างเราใช้เคอรี่กันหมดแต่แน่นอนมันมีกรณี
เพจล่าเผยพนักงานเนี่ย
ก็เรียกว่าหนักหน่อย
ปรากฏว่าไปดูว่ากล่องของลูกค้าเนี่ยมีอะไร
อุปกรณ์การช่วยมีความสุขทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ถ้ามันไปดูของเขาเฉยเนี่ยจะไม่ว่าอะไร
แกะของเขาแล้วก็เอามาถ่ายรูปประจาน
คราวนี้นะฮะแล้วก็มีการคอมเมนต์สนุกปากนะเลยล่าสุดนะฮะแฟน
พนักงานทั้งหมดเนี่ยมีสี่คนของ
เป็นของบริษัทในศูนย์กระจายสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัด
นครปฐม ทางบริษัทเนี่ยได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็มีการดำเนินการในทันทีนะฮะ
โดยพนักงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็คือถูกเลิกจ้างทันทีนะฮะ โอเค

ถูกเนื่องจากอะไรมันมีความผิดร้ายแรงต่อจัญญบันในการทำงานของบริษัท
หัวหน้าของเขตนี้จะต้องถูกดำเนินการทางวินัยต่อไปด้วย
นอกจากนี้ทางบริษัทจะดำเนินคดีจะดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลที่เลิกจ้างให้ถึงที่สุดด้วย
คือเอาง่ายมันมีแฟนเพจเนี่ยเผยภาพพนักงานพนักงานที่ส่งของเนี่ยเอาล่ะส่งของของบริษัทชื่อดัง
อยู่ดีเนี่ยเรื่องของเรื่องไปแกะพัสดุของลูกค้า

แล้วก็อ้างว่าเออทำไมต้องแกะ
เพราะว่ากล่องวัสดุเนี่ยได้รับความเสียหาย
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ไปเอาของที่มันอยู่ในกล่องเนี่ย
มีชื่ออยู่หน้ากล่องถูกต้องไหมมันมีที่อยู่มีชื่อ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการประจานทางอ้อม

แล้วก็คอมเมนต์ที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์อย่างสนุกปากกันเลย
ทีมบริหารของบริษัททุกคนนะฮะรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
เราจะไม่ประนีประนอมกับพฤติกรรมที่ผิดในทุกสถานการณ์
และจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการรักษามาตรฐานของบริษัทเอาไว้
ถูกต้อง ใช่ครับ คำนี้สำคัญนะ รักษามาตรฐานของบริษัทเนี่ย แล้วถ้าเป็นของมีค่าทำไงอะ ใช่ ถูกครับ
และที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยคู่แข่งบริษัทแบบนี้เยอะมาก
เป็นเจ็ดแปดเจ้าคุณพ่อ มัน จำเป็น แล้วไง เออ ฮะ พี่เชาเคยคิดที่จะเปิดเป็นแบบสาขาย่อยนะ โห เยอะมากค่ะ
ตอนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขาขายต้องส่งของ
เช้าเวียนวักเกือบผิดพี่คิดที่จะซื้อ
ก็คือว่าจะทำธุรกิจแบบนี้เพราะว่าของมาเป็นล็อตต้องรีบส่งรีบส่งเนี่ย
มันแบบได้กำไรดีมากแล้วก็ของออกไวมากนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าทำแบบนี้เสียเครดิต มัน จริง
และที่สำคัญคือคนจะไม่

ถ้ามันหมดไปสักรอบหนึ่งเนี่ยกว่าจะกู้กลับขึ้นมาได้

แต่ถูกต้องเลยนะต้องไล่ออกก่อน
กลัวเป็นของมีค่าเอาไปเลยยุ่งเลยตามยังไง
ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าหรือไม่มีค่ามันก็ไม่สมควรเปิด

ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้วพื้นที่บ้านก็เหลือครึ่งห้อง ครับผม
แต่ไม่เป็นไรก็ปล่อยไว้เพราะว่าปวกชอบฮะ

ไปซื้อเป็นกระเบื้องก็คงจะดีนะครับ ผมอย่าพูดถึงดีกว่าน้ำตาจะไหล
ผัดไทยคุณพี่ผัดไทยกับน้องมดดำนี่เคยไปเที่ยวทะเลแล้วเคยดำน้ำไหม
เคย เคยแล้วอ้วกด้วย ดำดูปะการัง
ตามเกาะต่างโอ้คุณแจกโจ๊กเลยอะฮะ
โจ๊กทะเลไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นมันมันขึ้นมันอย่างนี้
แล้วมันมันเหมือนมันโดนต่อยท้อง
ไม่เคยไปอะนะฮะล่าสุดครับมีชายคนหนึ่งฮะ
เขาดำลงไปในน้ำแล้วก็ไปถอนดอกไม้ทะเลขึ้นมา
ขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวดูแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเล่น
นี่ครับคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นะครับอ้างไม่ได้ทำทัวร์
ล่าสุดครับอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลแล้วก็ชายฝั่ง
จับคดีทัวร์นำดอกไม้ทะเลนะฮะโชว์นักท่องเที่ยว
รับสารภาพว่าทำจริงๆนะครับแต่ไม่ได้เป็นทัวร์นะครับ
แค่พาเพื่อนมาเที่ยวเฉย
จากกรณีที่มีการแชร์คลิปสะเทือนใจนักอนุรักษ์ธรรมชาติ
เมื่อชายไทยคนหนึ่งคาดว่าเป็นไกด์ดำน้ำครับ
ได้นำดำน้ำลงไปในทะเลก่อนจะหยิบเอาหินปะการัง
ที่มีดอกไม้ทะเลเนี่ยแล้วก็มีปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่
ติดขึ้นมาเหนือผิวน้ำให้นักท่องเที่ยวได้ดูแล้วก็จับเล่น
โดยระบุว่าเป็นเกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรีนะครับ
ล่าสุดครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับผม
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้มีการโพสต์ภาพ
และข้อความระบุกรมทชนะครับก็คือโดยอธิบดีท่านจตุพรนะครับ
นำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารทชที่สองชลบุรี
ลงพื้นที่สพสัตหีบครับ
สอบสวนผู้กระทำความผิดกรณีทัวร์นำดอกไม้ทะเลเนี่ย
โชว์นักท่องเที่ยวจีนบริเวณเกาะยออำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีตามคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลนั่นเองครับ
โดยผู้ทำความผิดเนี่ยได้มามอบตัว
แล้วก็สารภาพว่าตัวเองเนี่ยได้กระทำจริง
แต่ไม่ได้เป็นไกด์ทัวร์ไม่ได้เป็นนักท่องไม่ได้ทำเป็นทัวร์
เป็นการนำเพื่อนมาเที่ยวเฉย
ทางกรมทชเนี่ยจึงได้ประสานตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ซึ่งมีความผิดตามพรบสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่า
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สี่ และ สิบหก
ระวังโทษตามมาตรา สี่สิบเจ็ด นะครับจำคุกไม่เกิน สี่ ปี
ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
เขาก็ประกาศกันอยู่ไม่ใช่เหรอคะว่าห้ามไปแตะต้อง
ถูกต้องแล้วเวลาที่เราดำน้ำลงไปเนี่ย
บางคนชอบเอาอาหารลงไปให้ปลา ห้ามให้นะ ปลากิน ห้ามให้
เพราะว่าปลาเขาจะหาตามธรรมชาติเองไม่ได้
เขาก็จะรอเขาก็จะรอนักท่องเที่ยวมา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่เอาเศษขนมปังลงไปให้

แล้วก็ถ้าสมมุติเห็นขยะเก็บมาก็จะยิ่งดีครับ

ตอนช่วงหลังสงกรานอะบางแสนนะ
ขยะเยอะมากถนนถนนข้าวหลามอะ
โอ้โหแบบขยะเป็นทั้งเส้นเลยอะ
พี่ผัดเห็นแล้วแบบโอ้โหทิ้งกันขนาดนี้เลยเหรอ

แต่แบบขอเหอะตอนนี้นะ
ไปไหนนะพกพกแบบถุงก็ได้ถุงอะไรก็ได้
แล้วพอขยะตัวเองเอาเก็บใส่เองทิ้งเอง

ทิ้งข้างทางอย่างนี้มันเยอะมากเลย

แล้วพี่ไปหาดบางแสนเขานั่งเขานั่งกันริมหาดอะ
ก็จะอยู่เป็นหย่อมบางทีมีแบบว่าเผาอะเผานู่นนั่นนี่
ก็ไปก็ยังเป็นกองไฟอยู่อย่างนั้น อ๋อเหรอ
นะฮะไม่ทำความสะอาดไม่ไม่เคลียร์อะไรให้เรียบร้อยด้วย

หลังสงการมีฝรั่งสองคนผู้หญิงผู้ชาย

ให้แบบคนไทยเห็นแล้วแบบอายเลย

แต่ที่จริงเราก็ได้รับผลกระทบกันได้ทั่วหน้าแล้วเนาะที่จริง
ขยะเก็บอย่าทิ้งเลยเนี่ยนี่เราสั่งทำเหล็กนะเหล็กแหลมอะ
แล้วก็เวลาพี่ไปซื้อบ้านอยู่แถวนั้นไง
เวลาแบบไปถึงพี่ก็คนแถวนั้นใครอยากไปกับพี่ก็ไปจิ้มขยะ
ยังได้เยอะเลยนะนี่คือแบบจิ้มแบบเล่นเลยนะ

คือว่าถ้าเป็นเงินนะถ้าคิดเป็นเงินนะเอาไปขายพี่ได้เงินทุกวันอะ
พี่ก็ลองเอาขวดรวมๆไว้สิพี่บาทจริงๆมันได้แต่หลายตังค์
คือมันมีทุกหย่อมอะทุกหย่อมย่าเลยตอนนี้ขยะขอนะคะขอเลย
คนนวดคนเขานอนนวดอยู่ริมหาดก็ไปจิ้มรองเท้าแตะเข้ามา

คุณเห็นไหมเอาจริงแล้วมันเป็นเด็กถ้าสมมติคุณเป็นเด็กคำว่าเด็กรุ่นใหม่
วันนี้เขาจะเอาขยะมาแปรรูปอะไรได้เยอะแยะเลย
ถามว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณเป็นคนทิ้งขยะก็คือพวกเราก็คนที่ทิ้งขยะ
หรือแม้กระทั่งพวกเราเองในวันหนึ่งทิ้งขยะพวกเราคือมนุษย์ป้า

แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณจะเข้าตรงยุคสมัยคุณเห็นไหมเขาบอกว่า
แค่เอาแค่รองเท้ารองเท้าแตะรองเท้าฟองน้ำ
คุณเชื่อไหมว่าต่อเดือนต่อเดือนที่สังเกตไหมที่ไปเล่นทะเล
แล้วก็จะไปทิ้งไปไปเล่นเขาบอกว่าต่อเดือนต่อหาดเนี่ย
มีรองเท้าเนี่ยไม่รู้กี่ตัน

เป็นตันซึ่งตอนนี้เขาถึงเอามาแปรรูปเป็นแบบว่า
จะทำเป็นแบบแบรนด์แบบมีกระเป๋าเอาเอาพวกเอาพวกเอาพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้
แต่มันจะได้เฉพาะฟองน้ำนะเอามาแปรรูปเป็นพวกแฟชั่นอยู่ไง
ใช่ โอเคขอนะอันนี้เป็นการเรียกว่า
อย่าให้มันหลุดออกจากมือเราไปร่องลอยไปก็แล้วกัน
ถูกต้อง วันแรงงานก็เลยขอพูดเรื่องพี่น้องชาวแรงงานนิดหนึ่งนะคะ
ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและก็ธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ก็เปิดเปิดเผยถึงผลสำรวจ
นะคะสถานการณ์แรงงานไทยนะคะว่าผู้ที่มีรายได้นะต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็เป็นกลุ่มอาชีพอะไรคะข้าราชการ นะคะรับจ้างพนักงานเอกชนรัฐวิสาหกิจนะคะ อืม
รับจ้างรายวันว่าในปีนี้เนี่ยแรงงานเนี่ยมีหนี้สินเฉลี่ยนะคะ

ก็หมายความว่าเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะคะ
ก็เป็นการขยายตัวของหนี้สินเนี่ยเป็นสูงขึ้นเป็นประวัติการนะคะ
ถ้าเปรียบเทียบกับอ่าเป็นปีต่อปีแล้วเนี่ยเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่เนี่ย
ทำไมถึงเป็นหนี้ง่ายรู้ไหมเพราะว่าเข้าถึงแหล่งเงินกู้ในระบบ เอา ในระบบ ก่อนนะใน ระบบได้ง่ายกู้นอกระบบ เอาในระบบเป็นไง น้อย ในระบบน้อย
คือเข้าสู่จริงทั้งในทั้งนอกระบบตอนนี้คือเข้าสู่ได้ง่ายมาก
คือเอาง่ายว่าเป็นหนี้ง่ายอันนี้พูดถึงไปกู้
ส่วนนอกจากนั้นก็จะมีแบบกู้ซื้อบ้าน
ซื้อรถผ่อนทีวีโทรทัศน์ตู้เย็น

เป็นผ่อนโปรโมชั่นก็จะมีหมดเขาก็บอกว่าในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยเป็นหนี้ครัวเรือนนะจะมีหนี้คาอยู่
คุณจะต้องมีหนี้จ่ายต่อเดือนเนี่ย เจ็ดพันสองร้อย บาทแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นที่พี่ผัดไทยบอกว่ามีรายได้ตั้งแต่หมื่นถึงหมื่นห้า
มีหนี้รออยู่ครึ่งคิดดูนะ
แล้วก็ผู้มีรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะมีหนี้เฉลี่ยอย่างนี้นะคะ
ก็เลยทำให้หน้าไม่ชื่นตาไม่บานคือ
คือมันแบบเงินไม่พอใช้ไว้อย่างนี้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องการชำระหนี้
คือชำระหนี้ไม่ตรงเวลาชำระหนี้แบบบางทีทำเป็นลืมหนี้ไปเลย
หรือบางคนแก้ปัญหาการเป็นหนี้โดยการไปกู้หนี้มาโปะหนี้

มันก็คือมันหมุนอยู่อย่างนี้ค่ะมันไม่รู้จะแก้ยังไง
เพราะคิดว่าเดี๋ยวเอานะเอานะแบบแก้ปัญหาไปก่อนอย่างนี้นะคะ
ก็เลยเป็นหนี้หมุนเวียนกันเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
เขาก็บอกว่าการกู้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เกิดภาวะที่ว่าเศรษฐกิจมันเหมือนน็อก

แล้วคนส่วนใหญ่เอาเงินกู้ไปทำอะไรบ้าง
หนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าเอาไปใช้จ่ายมากที่สุดก็คือ
เป็นใช้จ่ายเกี่ยวกับทั่วไปนะคะ
แล้วก็กู้ซื้อบ้านซื้อรถ
รถยนต์จักรยานยนต์อะไรอย่างนี้
แล้วก็อีก สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็เป็นค่ารักษาพยาบาล
คือป่วยไปจ่ายค่าป่วยนี่แหละนะคะ
แล้วก็ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อบ้าน
อีก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นำไปลงทุน
ก็คือไปลงทุนบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง

แล้วเขาก็สรุปว่าวันแรงงานที่จะมาถึงเนี่ย
คนส่วนใหญ่ก็คงเที่ยวแหละ

ก็คือเที่ยวแบบประหยัดประหยัด เที่ยวแบบประหยัด
แล้วก็รอสิ่งที่แรงงานของเรารออยู่ตอนนี้คือ

ใช่ค่ะรัฐบาลใหม่จะมาจัดการชีวิต

พี่ผัดวิ่งแปดเลย

พวกเราเนี่ยรับจ้างนะรับจ้าง

สมมุติเอาเงินเดือนหมื่นแปดก็ถือว่าไม่น้อยถูกไหม
เสียค่าเช่าห้องละเดือนละหกพัน
แต่ทุกคนทุกวันนี้มันจำเป็นจะต้องมีรถหมดเลยอะ
ลดอีกลดค่าตอนนี้ผ่อนรถเขาบอกว่าเริ่มต้น
รถเก๋งทุกวันนี้เจ็ดพัน

แล้วคุณคิดดูสิว่ามันเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ หกพัน บาท

ค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องไปหาหมอนะ
ซื้อยากินเดี๋ยวนี้ไปเข้าฟาร์มาซีซื้อยากินเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้ว

แล้วก็ไม่พอก็ต้องจบที่ก่อนสิ้นเดือนก็ต้องยืม
ก็ถามเขาว่าทำยังไงกันทุกคนก็จะไปสมัครบัตรที่แบบว่า
เดบิตเดบิตที่มันจะเบิกเงินออกมาก่อนได้ซึ่งอาจจะแบบว่า
บัตรกดเงินสด บัตรกดเงินสดก็สมัครสัก
ใบเอาตรงนี้โปะตรงนี้เอาตรงนี้โปะ
ตรงนี้เอาตรงนี้โปะตรงนี้เอาตรงนี้โปะ
มันก็จะเลยดินพอกหางหมูพอก
เดือนแรกคุณหมุนกันได้อยู่สามเดือนแรกยังไงคุณก็จะหมุนกันได้อยู่
เดือนที่สี่ปุ๊บเมื่อมันดินพอกหางหมูดอกเบี้ยมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ คราวนี้ในที่สุดเมื่อเอาในระบบไม่ได้ปุ๊บ
ก็ต้องนอกระบบมาปิดในระบบ เพื่อที่จะหมุนเงินนะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้ครัวเรือนทุกวันนี้ ใช่
มันก็เลยสูงขึ้นสูงขึ้น เวลาทำบัตรง่ายมาก
วันนี้คุณเดินไปแบงค์ไปเปิดบัญชีคุณทำบัตรได้
ยอดโอทียอดยอดเงินกู้อาจจะแบบได้สองสามพันสี่ห้าพัน
ถ้าสมมุติคุณเปิดห้าใบยอดเงินกู้มันก็เป็นหมื่น
ใช่ เป็นหมื่นปุ๊บเวลาดอกเบี้ยทบทีมันเท่าไหร่
แล้วก็ใน ดอกเบี้ยในระบบเนี่ยก็จะถูกกว่านอกระบบถูกไหม นอกระบบบางทีร้อยละยี่ร้อยละสิบ แล้วดอกเบี้ยแพง ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ไปกู้นอกระบบเพื่อมาปิดในระบบเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ก็จะเจอดอกเบี้ยที่แบบตัวเองเจอร้อยละยี่สิบแต่ว่าตัวเองกลัวทางด้านในระบบเนี่ย
มันมีปัญหาก่อนก็เลยนำมาปิดเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในยุคปัจจุบันนี้
คนที่ใช้แรงงานมีหนี้เพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติเลย
สองนาทีผ่านไปฮะต้องเบรกเบรกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
อันนี้คือคำเตือนจากโรงพักระยองเลยนะฮะ ว่า
ว่าขอร้องเถอะรู้ว่าสารพระภูมิศักดิ์สิทธิ์

คุณแค่วางน้ำแดงปุ๊บมีเรื่องตลอดเลย
ไม่ไหวแล้วตำรวจเขาออกมาบอกขอร้อง
เดี๋ยวกลับมาเล่า ให้ฟังฮะมีเรื่องยังไงอะ ค่ะ สักครู่เดียวช่วงหน้าฮะ
อะ

เรื่องราวของพระครูบาบุญชุ่มนะครับ
คุณผู้ชมครับนะฮะเข้าถ้ำบำเพ็ญเพียร
ปิดวาจาสามปีสามเดือนสามวันนะครับ
เฟซบุ๊คสายเรือนแรงนะฮะได้โพสต์ภาพบรรยากาศ
ลูกศิษย์นับหมื่นครับพร้อมใจร่วมกันเนี่ย
มาร่วมฟังเทศของเกจิอาจารย์ชื่อดัง
พระครูบาบุญชุ่มยานสวโรนะครับ
ก่อนร่วมกันส่งเข้าถ้ำปฏิบัติธรรมกรรมฐาน
ที่ถ้ำเมืองเก็ตรัฐฉานประเทศเมียนมาร์
โดยบรรยากาศภายในงานเนี่ยมีการทำพิธีกรรม

อากาศจะร้อนไม่หวั่นไหวเพราะมาด้วยใจที่ศรัทธาครับ
ซึ่งพิธีการก็ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยนะครับ
ไม่มีเหตุชุลมุนวุ่นวายเมื่อเสร็จสิ้นพิธีภายในงานเนี่ย

เข้าไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานภายในถ้ำนะครับ
ซึ่งเดินลึกเข้าไปกว่า สอง กิโลเมตรเลยทีเดียว
จึงจะพบจุดที่พระครูบาบุญชุ่มบำเพ็ญเพียรอยู่นะครับ

จะปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ภายในถ้ำ
โดยการปิดวาจาเป็นเวลา สาม ปี

สาม วัน ครับ อุ้ยดี
ฮะ โอ้โอ้โอ้ เลขสามมา อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ

ตอนนี้เป็นพระองค์หนึ่งที่ท่านไม่ได้ทำครั้งแรก

ท่านมีโอกาสนะครับแล้วก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
เวลาที่ท่านบอกว่าวันนี้ท่านจะออกมาจากถ้ำ
ลูกศิษย์นับหมื่นก็จะไปรอที่ปากถ้ำ

ก็มีพระทางเหนือทำอย่างนี้หลายองค์เหมือนกัน
เป็นการแบบคล้ายกับปฏิบัติกรรมฐาน
สายปฏิบัตินะครับผมนะฮะตรง
คือครั้งที่แล้วที่ครูบาบุญชุ่มเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็มีคนมาลูกศิษย์ก็รอถามว่า
ท่านได้อะไรมาบ้างท่านได้อะไรมาบ้าง
อันนี้ทำให้รู้ว่าเป็นพระที่พระสะอาดจริง

ได้แต่ความสุขแต่ก็คือนั่นแหละก็คือไม่ได้อะไรเลย
เข้าไปไม่ได้อะไรเลยก็คือได้แต่ความสุข
ท่านก็พูดถูกว่ามันคือว่างเปล่าหมดเลย
อันนี้อ่านนิดนึงค่ะอย่าให้อ่าน
ท่านนี้ ลงตัวคุยสนุกมีสาระดี
แต่ที่ท่านบอก แสดงว่าเพิ่งมาดูวันนี้วันเดียวนะฮะ

ท่านบอกไม่ได้อะไรเลยพี่ผัดว่านั่นคือ ถูกนั่นแหละคือธรรมะ

ต้องแบบไม่ได้อะไรเลยนะมันคือแบบมันไม่มีความโลภแล้วไง

ถ้าได้อะไรเลยเนี่ยมัน นะ ถูกต้องถูกต้องเลยอะ ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง แน่
นอนเราเชื่อว่าเวลาเราไหว้สารไหว้อะไรอันนี้อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่เหมือนกัน

น้ำแดงเนี่ยก็ต้องถวายกัน
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่ตำรวจเขาขอร้องเลยที่สพมาบตาพุธนะฮะจังหวัดระยอง

เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาขอร้องและเขามีความเชื่อนี่ถึงขนาดต้องติดป้ายอย่างนี้ว่า
ห้ามถวาย จะมาไหว้เนี่ย

ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มักจะมีคนไปบนบานสารเก่า
เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะสำเร็จ นะฮะ
แล้วคนคนไทยคนไทยทุกคนเลย
เวลาแก้บนสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ น้ำแดง น้ำ แดง
ก็เหมือนที่ฉันเคยงงว่าเตางอยอะ
ฉันกลัวเต่างอยเป็นเบาหวานเหมือนกับโอ้โห ครับผม
น้ำแดงนี่เต็มไปแบบจริง หลังเขามีน้ำแดงขวดน้ำเปล่าขวด
ต้องผสมหน่อย ครับผมนะฮะ ให้เต่างอยเลือก
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ขาดกันไม่ได้จริงน้ำแดงเนี่ย
ก็จะเอามาบนบานสารกล่าวกันนะฮะแล้วก็
แต่กลับวันนี้พศนี้ขอบอกเลยว่าขอร้องเถอะว่าห้ามถวายน้ำแดง
แล้วทำป้ายเนี่ยติดเอาไว้แล้วด้วย ประชาชนหลายคนที่ผ่านไป
อ้าวสารพระภูมิกับน้ำแดงการไหว้เจ้าการไหว้สารกับน้ำแดง
มันเป็นของคู่กันทำไมถึงทำป้ายว่าห้ามถวายน้ำแดง
ก็งงอยู่เนี่ยอยากรู้ทีมข่าวก็เลยไปถามลุงออส
ลุงออสก็คือชาวบ้านที่อยู่ใกล้โรงพักบ้านแกอยู่เนี่ยอยู่ใกล้โรงพัก
นะฮะที่สพมาพตะพุธเนี่ยก็เล่าว่าจริงแล้วมันมีความเชื่อว่า
หากนำน้ำแดงมาถวายพระภูมิเจ้าที่แห่งนี้ก็จะมีแต่เรื่องราวความเดือดร้อน
สิ่งไม่ดีต่างก็จะเกิดขึ้นซึ่งสารพระภูมิแห่งเนี้ย
ได้ย้ายมาตั้งใหม่เมื่อเมื่อครั้งสมัยที่ทำการลื้อโรงพัก
จำได้ไหมฮะตอนนั้นเรามีการลื้อโรงพักหรือทำปรับปรุงโรงพักเนี่ย
สามร้อยโรงพักทั่วประเทศเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีก่อน
ส่วนสารพระภูมิก็ได้ย้ายตามมานะฮะอย่างที่สพมาตพุทธเนี่ยนะฮะ
ที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคล
ว่าเอาตามหลักความเป็นจริงเลยนะอืมพระภูมิก็เหมือนกับเจ้าที่อ่า
เป็นเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองไว้ยึดเหนียวจิตใจ ครับ

ไปถวายให้กับกุมารทองไหม ใช่
ถวายน้ำเปล่าดีกว่าไหมถวายน้ำชาดีกว่าไหม ฮะ

คนก็คิดว่าถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

ก็เลยติดถวายสารพระภูมิกับน้ำแดง

พญานาคยังกินน้ำแดงเลยเถอะ ใช่ฮะ

เราว่ามันน่าจะเป็นเรื่องสีมากกว่าป่ะ

ชอบคิดว่าแบบจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนไง

น้ำส้มเห็นไหมเวลาบวงสวงเนี่ย
เขาจะต้องมีเขียนว่าไงน้ำแดงเขียวส้ม

อืมเราว่านะมันเป็นสีสันมากกว่า
ไม่งั้นตุ๊จีนยังแดงเลยเห็นไหม
เขาอาจจะหมายถึงอย่างนี้เปล่าว่าพอเวลามี

หรือจะมีเรื่อง แต่เขาบอกว่าทุกครั้งที่มีคนเอาน้ำแดงมาวางอะ

เรื่องเขาจะไปหาทำไมแม่ หรือว่าลุงเอียดอยากกินลุงออสอยากกินน้ำเขียว
มาข่าวพี่เหอะ กินก๋วยเตี๋ยวไหมคนดูแลครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวไหม เวลากินก๋วยเตี๋ยวสั่งน้ำแดง เอาสิชวนไปก็กิน
ฝน ครับผมผมชอบกินน้ำฝน
มากนี่ร้านนี้ดีกว่าให้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีด้วย

คุณต้องมีชื่อสี่ชื่อต่อไปนี้
ก็คือชื่อตัวละครเด่นจากเรื่องกรงกรรม

พี่ไร อาซา เรนู อาซาแล้วก็จันตา ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าใครมีสี่ชื่อนี้นะ โอเค
เอาบัตรประชาชนมาแล้วก็ให้ดูว่าใช่หรือไม่ใช่
เป็นชื่อจริงด้วย ต้องเป็นชื่อจริงสิใครมีสีชื่อนี้กินฟรีไปเลย
จนกว่าละครจะจบ ซึ่งละครจะจบพรุ่งนี้ เออวันนี้ละครจะจบวันนี้ก็คือ โอเค วันนี้ ไม่ได้กินแล้ว
ร้านอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนะคะเอ่อเดี๋ยวอ่านไม่เห็น ครับ

ตะเตี๋ยวแอนบ้านบอลนะคะ ตั้งอยู่ริมปากซอยบ้านกล้วยสามถนนชัยนรงค์
แม่น้ำเจ้าพระยาในตัวเมืองชายนาฏนะคะ
เจ้าของก็คือคุณวิเชียนสมศรีนะคะบอกว่าจัดโปรโมชั่นสุดฤทธิ์เลย
ส่งท้ายกรงกรรมคืนนี้ ปิดร้านสามทุ่มไปกินกันได้เลยค่ะ
เมื่อคืนฉันก็ไปนั่งดูกับกล้องปิยะกับคุณท็อป
กับเพื่อนฝูงนะที่ร้านอะไรนะ
กระเทียม ชาบู ชาบูชาบูที่เขาเออที่แอร์ร้อนๆอะนะ ใช่ใช่

นั่งดูกันชาบูเอาควันก็กลบไป
ไม่ไม่ แอร์ซ่อมยัง ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว ครับผม ซ่อมแล้ว ค่ะ ร้อนมาก
เติมพัดลมเข้าไปค่ะ อ่าตรงนี้
ฉันนึกว่าไปกินชาบูนึกว่าไปอบซาวน่า
คืนนี้เขาทำ ไปใหม่ต้องลองไปใหม่ กินแซ่บชาบูนี่แหละค่ะ สาขาไหนอะ
ที่สาขา โอ้ฉันไม่ไปอีกแล้ว น้องมดไปไหนรามคำแหงบ้าง
ชาบูบ้าเลยไม่รู้ร้อนจะตายฉันไม่ไป
มาปิดเบรกก่อนนะคะช่วงหน้าใครคะ
เอสุปชัยปกติก็โดนอ้ำพัชราภาป้นอยู่แล้ว
เวลาเอจะไปเจออ้ำเนี่ยจะต้องให้ลูกสาวเก็บเงินสดให้หมด
เพราะคุณไอ้อ้ำเห็นไม่ได้หยิบไปเลยอ้ำมันเอาจริง
ริง จริงเหรอ มันหยิบไปหมดจริงๆมีห้าหมื่นก็เอา
ล่าสุดเอบอกเอาละ ตั้งแต่ตอนนั้นมีเรื่องว่าเลิกไม่เลิกกับไฮโซโพก

พระอ้ำพัชราภาชัยเชื้อยังไงก็ต้องมาเล่าข่าวนางอยู่
ก่อนจะเข้ารายการน้ำเมาส์คนอื่นนะเบรกปากกันแทบไม่ทันเลยนะ

ริงสำหรับผู้จัดการดาราอย่างเอสุภา
เนาะล่าสุดเนี่ยอุ้ยนางตก

นางจะต้องขนไปหมดเลยดาองดาเอ๊นางเอาขนไปด้วย

ล่าสุดเนี่ยถึงขั้นปกติโดนอ้ำ ป้นอยู่แล้ว
เมื่อในที่สุดนางเนี่ยก็เรียกได้ว่ามอบเงินส่วนตัวหลายบาท
เพื่อจ้างให้คุณนายอ้ำเนี่ยนะให้เลิกตั้งค่าอินสตาแกรมเป็นไพรเวท
โดยคุณนายเอเขาโพสต์คลิป ดู ดูดู ไม่มีแต่นี่ ฟังไว้นะพี่เอทำเพื่อทุกคนแล้วนะคะมีคนถามเยอะมากว่าเมื่อไหร่พี่อ้ำจะตั้งเลิกตั้งเป็น private สักทีใน Instagram อย่างเงี้ยตอนนี้พี่เอมาถามเพื่อทุกคนแล้วนะคะน้องอ้ำทำยังไงอะให้น้องอ้ำเลิกแบบว่าเลิกตั้ง private อะ เงินถึง
มืออ้ำกดได้ ง่อย แล้วน้องอ้ำบอกเงินเท่าไหร่บอกมา เงินเท่าไหร่เออดูสิครับ นางทุกอย่างเป็น
เงินหมดเลยเนี่ย ฉันจะทำเพื่อทุกคนนะ ฉันจะเทหมดกระเป๋าอะ
เธอจะเอาเท่าไหร่เธอบอกไป วันนี้เธอมีเท่าไหร่เอามา เห็นไหมล่ะนางปล้นจริงๆนางปล้น น้องอ้ำคือพี่เอจะเอาตังค์เนี่ยไปจ่าย

มีในนั้นไม่มีฉันไม่เคยพกเงินใส่กระเป๋าตังค์เลยเพราะเธออะแย่งฉันเอาใส่ไว้กระเป๋ากางเกงฉันนี่ เดี๋ยว เธอ ฉันได้เงินเธอมาฉันก็ซื้อของ
แทนเธอนะ ซื้อของแทนเธอแต่เธอกินเองนะไอ้เนี้ยเออ ไม่

ไอ้นั้นอะแลกกันปีใหม่วันเกิดฉัน
ก็ซื้อเออเออใบแดงให้ เธอ โอเคแล้วก็แลกกันสิเธอเอาค่าตัวฉันไปเท่าไหร่ละค่าโฆษณาแลกมาสิ โอ้ยของขึ้นเลยอะ แหมตอนนี้ ตอนหน่อยเครียดไม่ ได้ ใจเย็นใจเย็น ตอนนี้เรา ไม่เอา โอ เค
โอเคโอเคโอเคเป็นลมเออลองเอาเอาพักพัก

ต้องย้ายค่ายแล้วตอนนี้ ไม่อยากไปตัวเปล่า ต้องพาน้องเขาไปด้วย น้องอ้ำอยาก
สิคะเออนั่นน่ะเงินถังเงินถังของพี่เอ
เลยนะคะน้องอ้ำค่ะ น้องอ้ำค่ะน้องอ้ำ

น้องอ้ำขา เออ แก้วคะ
ไม่เอาไม่เอา ตอนนี้ แก้ว พี่เอไม่มี ประสิทธิภาพในการทำงาน มาดูแลเนี่ยแป๊บๆเคยไปหาแม่ สรุปเท่าไหร่การ

แป๊บเดียวไปเลียเลียขาเปียกมันก็ไปแล้ว ขาเปียกแป๊บเดียวเอาแห้งแล้วอะไปแล้ว น้องอ้ำอะยิงพูด นางเอาหมด ไอ้อ้ำมัน โอ้โห

นางเป็นอย่างนี้ก็นางเอาหมดจริงเธอเห็นได้เมื่อไหร่
ล่ะ เอบางทีเอเอาชอบไปซุกไว้กับกางเกงใน ใช่ไง ต้องแอบ
ไม่ใช่คุณอ้ำอ้ำล้วงออกมาอย่างนี้ไง

ก็นี่ไงพี่เอบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เอาเงินไว้ในกระเป๋าแล้วไง

วันดีคืนดีนางนั่งขายอีชานมไข่มุกนางนั่งขายอาหารอยู่
คุณไอ้อ้ำบุกมาเอดีใจมากว่าบุกป้นถึงร้านเลยค่ะ

โหจิกไปเลยเหรอ โหสุด นางแน่นอน
นางได้ปึกนึง เออไม่รู้ได้เท่าไหร่

เออเขาสนิทกัน รักกัน ก็อ้ำมันบอกนะ เธอเธอหักของฉันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะค่าโฆษณา
เห็นไหมล่ะ ใช่เมื่อกี้บอกจะย้ายค่ายพี่เอกรี๊ดเลย เห็นไหมอย่าเอาฉันไป เห็นไหมแล้วไปปั่นให้แม่
แก้วบอกปั่นแม่แก้วให้คอยให้ให้ณเดชน์ฝึกเอาบ้างเนี่ย หลายๆคนไม่เคยเห็น
มนี้ของน้องอ้ำไงก็เลยเห็นแล้วก็เออน่ารัก เปิด ตกลงเปิดแล้วไหมไอจี นางเปิดแล้วนี่เนาะนางเปิดยังแองจี้ นางเปิดแล้ว เงินมาการแสดงไปเหรอ แต่จ้างงานห้าห้าแสนหกแสนไม่ไปแต่แต่งานชอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวปิดอีก เปิดแล้ว นะฮะ เออ พี่อ้ำบอกว่าถ้าเงินหมดเดี๋ยวปิดใหม่ เออสุดยอด เอามาข่าว แต่ถ้าสมมติถ่ายงานอะถ้า
ไม่เป็นเรื่องตลกอะก็วุดวือนะ ต้องมีเอ ต้องมีเอ หมายถึงว่าอยู่ในกอง
อย่างเมื่อวานน่าจะถ่ายโฆษณาป่ะแองจี้เนาะ น่าจะโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแหละนางก็ต้องมี น่าจะเป็นงานนะ พี่เอก็ต้อง แบบให้ให้นางผ่อนคลายเนาะ อืม นะครับผมเออก็
เป็นคู่บุญกันนะนะคู่นี้ยังไงก็ไม่ ขาดกัน ครับ โอ้แรง ด้วย ใช่ อะ อีกคนนึง คนนี้ก็น่ารัก อยู่มานานด้วยตอน นี้กำลังแรงด้วยนะคะคุณใหม่เจริญปุระนะคะ เขาบอกว่า ใจหายค่ะกงกรรมใกล้จะจบแล้วนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ก็จะมีข้อความถึงแม่ย้อย อือ หือ
ไม่ย้อยแฮชแท็กเอยอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะก็บอกว่าเรื่องก็ดำเนินมาถึง
ใกล้ตอนจะจบแล้วนะคะสำหรับละครดราม่าสุดเข้มข้นกรงกรรมนะคะ
ล่าสุดนะคะคุณใหม่เจริญปุระที่รับบทเป็นแม่ย้อยนะคะ
ก็มาโพสต์ถึงเปิดเขาเรียกว่าเปิดความใจนะคะ
ว่าละครเรื่องนี้ใกล้จะลาจอแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าภูมิใจมากที่ได้ร่วม
งานแสดงเรื่องนี้นะคะแล้วใจหายมากเลยนะคะ
เพราะว่าละครกำลังจะจบแล้วนะนับตั้งแต่วันแรกนะคะ
ตั้งแต่ทราบว่าตัวเองจะต้องรับเรื่องนี้
ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะว่าตัวเองแบบต้องมารับเรื่องนี้
เพราะว่าก็ไม่ได้แบบเหมือนกับไม่ได้ทำงานดราม่าประมาณนี้
มามาช่วงระยะหนึ่งแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๊อฟพี่แดงเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ที่แบบเหมือนกับว่าให้เกียรติน้อง
แฮชแท็กต่างๆนะคะก็บอกว่าเนี่ยอะไรเนี่ย เอ่อแฮช
ทีมแม่ย้อยร้อยแรงม้านะคะแฮชแท็กย้อย
นะคะแฮชแท็กความดังไม่คงที่ความดีสิคงทน แฮชแท็ก ครับ
มีส่วนมากค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ
ก็มีความสุขจากพี่น้อง
แต่เรื่องนี้เล่นดีมากอะเล่นดีจริงนะคะ
งานนี้ก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
คืนนี้ลาจอแล้ว วันนี้รถจะไม่ติดนะ ถูกต้อง
แล้วก็พี่ใหม่บอกว่าต้องขอบคุณพี่อ๊อฟกับพี่แดงด้วย
เพราะว่าที่เลือกให้พี่ใหม่เล่นบนบทตัวนี้
ซึ่งพี่ใหม่ก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาอยากถ่ายเนี่ย
เคยขอพี่อ๊อฟกับพี่แดงกลับก่อน

ไปไหนไม่ได้แม่ย้อยเนี่ยมีทุกซีนมีทุกฉาก

แต่พอทำไปเสร็จเรียบร้อยผลงานออกมา
พี่ใหม่ปลื้มมากแล้วก็ต้องขอบคุณด้วย
ก็คุณหมายบอกว่าวันหนึ่งบางทีมีหัวเราะร้องไห้
ดีใจคือบางทีอยู่ในวนอยู่ในวันเดียวกันอย่างนี้

โดนจวกอีกแล้วครับจะเป็นเรื่องอะไร
เดี๋ยวติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ มาอยู่ต่อครับผมนะฮะเป็นเรื่องราวของ
ทพิรณีฮะโดนจวกอีกแล้วครับโผล่ คอมเมนต์ แซวไฮโซโพกนะฮะอดีตหวานใจของน้องอ้ำนั่นเอง อีกแล้ว

เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูก
กระแสข่าวดราม่าโจมตีอย่างหนักนะสำหรับ
น้องแมทพิรณีนะฮะเรียกได้ว่าแค่ขยับตัวนิดหน่อย

อินสตราแกรมของคุณพกนั่นเองนะครับ

หลังจากที่ไฮโซโพกเนี่ยโพสต์ภาพของตัวเอง

คลุมตัวท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นพร้อม
แฮชแท็กอยู่นู่นหนาวกลับมาร้อน

เรื่องเยอะไงทำให้ชาวเน็ตบางส่วนไม่พอใจครับ

ประนามว่าใช้คำพูดไม่เหมาะสมบ้างล่ะ
สนิทกันบ้างล่ะสนิทกันหรือเปล่า
ถึงใช้คำพูดแบบนี้ถึงเขียนคอมเมนต์แบบนี้
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าทั้งสองคนอาจจะสนิทกันก็ได้
และพูดแซวหยอกล้อกันนะครับ
เท่านั้นไม่น่าจะดราม่ากันเลย

คนด่าเธอคนด่าฉันด่าจนชินไง

ที่รถ กลับไปอ่านในรถ อย่า นั่งอ่านในรถ ไปนั่ง อ่านสะกดอย่างนี้เนี่ยสวัสดีครับไปนั่งอ่านสะกดทีละคำไปในรถในรถ กลับไปนั่งอ่านในรถไป เล่นๆไปตอนนี้สวัสดีค่ะ